คุณผู้ชมคะต่อกันที่เรื่องนี้บ้างดีกว่าค่อนข้างก็ซีเรียสเหมือนกันนะคะ
เมื่อกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงค่ะไม่พอใจในการนำเสนอนะคะ
เนื้อหาบางส่วนบางตอนของละครตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงเลย
อังกอร์สองพันสิบแปดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะ อังกอร์ซึ่งทำให้คนดูเข้าใจว่ากลุ่มดังกล่าวมีความโหดร้าย

ความคืบหน้าล่าสุดนะทางคุณแก้วบุญจิราค่ะ
ผู้จัดละครอังกรค่ะก็ได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าได้ประชุมกับทางช่องแล้วมีมติให้ตัดเนื้อหาบางส่วนนั้นออกนะคะ
มีเนื้อหาให้ตัดเนื้อหาส่วนนั้นออกไปเลย
แล้วก็ภายในอาทิตย์หน้านะคะทางช่องค่ะ
จะส่งจดหมายขอโทษแล้วก็ชี้แจงไปยังกลุ่มดังกล่าวด้วยค่ะ
จากต่อไปนี้เป็นต้นไปก็ไม่ได้มีกล่าวถึงแล้วนะคะ
แล้วก็คุยกับทางผู้ใหญ่ทางช่องเนี่ย
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำจดหมายชี้แจงเข้าไป
ทางเครือข่ายกะเหลี่ยงแห่งประเทศไทยนะคะ
ว่ารายละเอียดเป็นยังไงให้ทำความเข้าใจกัน
มันเป็นบทละครที่แต่งขึ้นมาค่ะก็ ไม่ได้คิดว่า
จะตั้งใจที่จะไปกระทบใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า ทำให้ชนพื้นเมืองกะเหลี่ยงเนี่ย
รู้สึกไม่สบายใจก็ต้องแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย

ก็มีเป็นบางประโยคค่ะโดยเฉพาะคำว่าโจรกระเหลี่ยง
ก็จะมีคำคำนี้นะคะซึ่งอยู่ในละครบางช่วงบางตอนเท่านั้นนะคะ

เนื้อเรื่องเนี่ยจะไม่ได้เดินทางไปถึงตรงนั้นแล้วนะคะ
ตอนนี้เนื้อเรื่องจะอยู่ในป่าและจะเป็นส่วนใหญ่

แต่ว่ายังไม่มีการในส่วนนี้ยังไม่มีการที่จะบอกว่าตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
แต่ว่าจะมีการทำหนังสือจดหมายชี้แจงไปโดยกลุ่มชาติภัณฑ์ให้กะเหลี่ยงนะคะ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าอังกอร์ภาคนี้เนี่ยนะ
ฉายมาไม่กี่ตอนแต่กระแสแรงมาก
โดยเฉพาะกระแสดราม่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักแสดง
อย่างน้องบูมเองเนี่ยเขาบอกว่ามีกระแสวิภาควิจารณ์ว่า
การแสดงเนี่ยค่อนข้างแข็งไปหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวรอดูว่าพี่แจ๊กกะรีนไปถามน้องบูมแล้วน้องบูมจะว่าอย่างไร
รวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนจับตามองว่า
ฉากปิ้งไก่ในตำนานโป๊ะแตก

ไม้ที่ปิ้งไก่เนี่ยทำไมมันไม่ไหม้เลยทำไมมันเขียวชะอุ่มแบบนั้น

ถูกต้องอันนี้ฝากไว้ให้คิดเฉยนะคะคุณผู้ชม